สวัสดีค่ะ

แบบเข้าไปข้างในแล้วหัวใจเต้นเร็วมากเลย

เพราะว่าเห็นพอออกไปใช่ไหมคะ

แต่ก็คิดว่ารอบหน้าก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่านี่คือครั้งแรกของการใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็เดินแบบเลยค่ะ

เซตบาร์ไว้ได้แล้วพอใจเราไหมคะคนแรก พอใจค่ะพอ
ใจมากๆสำหรับประสบการณ์แรกค่ะ
เพราะเรารู้อยู่ว่าจุดไหนของเราที่ยังไม่ชึบนะคะเพื่อจะได้เพิ่มเสน่ห์ค่ะ
อย่างเวลาแฟนๆเขาเรียกว่า more more more เรา more ไปด้วยไหมคะ หรือเรา More ค่ะ
มอพยายามมอแบบว่าพี่ก็บอกมอหนูก็แบบเต็มที่
เราก็มองว่าแบบนี้คือความ lively อีกแบบหนึ่ง ใช่
ใช่ค่ะ ด้วยที่มันเป็นชุดว่ายน้ำ
เหมือนที่ถ่ายชุดสปอร์ตเลยค่ะ
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนดูรู้สึกว่า
ไปกับมันค่ะ เออแล้วเราได้กินข้าวกินอะไรหรือยังคะตั้งแต่เช้า เออไม่กลัวแบบมันจะออกที่พุงอะไรเงี้ยเหรอ กินเยอะมากค่ะ Happy food, good food, good mood เพราะฉะนั้นกินค่ะของหวานก็ทานวัน เนี้ย อ่าเนี่ย อะ
เรามีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราอดอาหารใช่ไหมคะ

เอาล่ะ จัดเต็มไปเลยแล้วกันเพื่อความสนุก
แล้วแต่เราก็พยายามเขม่ากันหน้าเวที

ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะหลั่งสารถูกไหมคะ

ค่ะ ควีนครึ่ง ทางแล้วตั้งแต่แบบ ค่ะ
เหมือนเปิดตัวมากราฟเราก็เหมือนสูงขึ้นเรื่อย
คนมองว่าเราจะสามารถปาดมงได้
ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ

ควีนจะเป็นจุดที่แบบว่าตอนนี้เป็นที่สนใจ

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ควีนรู้สึกว่า

ในเมื่อฉันมีศักยภาพ
เพราะเราไม่เข้าใจบทบาทของวงการบันเทิงเท่าไหร่

เรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนได้เข้าไปดูคอนเทนต์ที่ควีนเขียน

ซึ่งจะเน้นในการสร้างประโยชน์ให้กับทุกคน

ทำร่วมกับภาครัฐภาคเอกชน

ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ

ให้กับเด็กๆ ให้กับเยาวชน
นะคะ แล้วก็ทักษะต่างๆ

มีความสามารถมีโอกาส

ด้วยตัวเราเองได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่ควีนเริ่ม
เป็นคนเดินเข้าไปเสนอโครงการเลยว่าหนูอยากทำเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นอะไรที่เราทำแล้วมีความสุข
และคนอื่นที่เขาได้รับนอกจากความสุข

ยกระดับทัศนคติและความคิด

พร้อมสำหรับไปคว้ามงสามให้ประเทศไทยไหมคะ

ควีนจะเป็นคนเน้นหนักไปในเรื่องของโครงการ

ถ้าวันนี้เรามาอยู่ในจุดยืน
แล้วทำให้ทุกคนเห็นว่าเราทำโครงการก็น่าจะเพียงพอ
แต่มีพี่ๆหลายคนเดินเข้ามาบอกว่า

เพราะฉะนั้นคว้าโอกาสนะคะของการ
แล้วผลักดันในระดับชาติ

และในอนาคตซึ่งจะต้องเป็นระดับโลก
นั่นหมายความว่าเราจะมีโอกาสได้ทำงาน

เพราะประชากรในโลกมีเป็นล้านล้านคนถูกไหมคะ

เราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคน

จะทำให้เขามีความรู้สึกว่า
ตัวเขาเองก็ขึ้นมาเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง
นี่จะเป็น quote ที่ควีนพูดเสมอว่า

ซึ่งทุกคนเริ่มต้นได้ที่ตัวของคุณเองค่ะ
ค่ะ
แต่มันอาจจะมีการถูกเราอาจจะถูกจำกัด ค่ะ
เรื่องของความคิดหรือการพูดออกไป

เราต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานของมนุษย์แต่ละคน

ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำ
เพื่อวัตถุประสงค์ที่มันใหญ่ขึ้น
เพื่อประโยชน์ของคนหลายๆคนนะคะ
เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนทำอยู่ในปัจจุบัน

แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังนะคะ
คือการที่ไม่ทำให้หลากหลายกลุ่ม

และอีกวิธีหนึ่งที่ควีนทำก็คือว่า

เพราะว่านั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลง
ที่มันเริ่มมาจากระบบความคิด
โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนกฎอะไรต่างๆ

จนขยายมาเป็นวงกว้างค่ะ